ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ยกขบวนความรวยด้วยเคล็ดลับร้อนๆจากเกาเหลาหม้อไฟโบราณที่ขายมากว่าเจ็ดสิบปี
กับร้านเฮ้งชุนเสงที่ใช้เนื้อวัวเนื้อหมูและเครื่องในไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลกรัม
เปิดสูตรเด็ดแม่พารวยอดีตเด็กแว้น
กลับใจขายแหนมหมูทอดได้วันละร้อยโล
สร้างรายได้เป็นแสนต่อเดือน
กับร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสด
เส้นทางความสำเร็จของพวกเขาเกิดขึ้นได้อย่างไร
และต้องฝ่าฟันมรสุมชีวิตอะไรมาบ้าง
ร่วมค้นหาคำตอบกันกับเฮียป้องและน้องจ๊ะกันเลยครับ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
ต้อนรับสู่อะไรที่ปากท้องของคนอยาก

เศรษฐีป้ายแดง วันนี้จะบอกว่าเฮียพาหนูมาไหนนะ

ดังขนาดที่ว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่มากินครับ
เกาหลีฝรั่งฝรั่งญี่ปุ่นจีนมา
กันทั้งเรียกทั้งโลกที่ว่ารวยแบบว่าเศรษฐีป้ายแดงจริง ห้องแถวนี่ ของเขาขายดีจนซื้อต่อไปเรื่อย
ก็คือเกาเหลาเนื้อหม้อไฟเพราะที่นี่เนี่ยพิเศษ
จริงเลยล่ะครับซึ่งเขายังคงใช้ถ่านที่เป็นเชื้อเพลิง
ข้อดีของถ่านก็คือทำให้น้ำซุปร้อนนาน
และยังช่วยให้มีกลิ่นหอมอีกด้วยล่ะครับ และในหม้อไฟก็จะมีทั้งเนื้อตุ๋น
เครื่องในลูกชิ้นผักปุ้งถั่วงอกที่ร้านนี้นอกจากเนื้อตุ๋น
ก็ยังมีหมูอีกด้วยนะครับซึ่งในแต่ละวันจะใช้เนื้อวัว
เนื้อหมูและเครื่องในไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว
รายได้ก็เฮ้ยเบาๆไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเลยล่ะครับ
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องจ๊ะบุกไปขอเคล็ดลับกันเลยดีกว่าครับ
คุณแม่คะชื่อร้านนี่หมายความว่ายังไงหรือได้มาจากอะไรคะ
ก็เป็นแทร่ ชุนเสงชื่ออากง ชุนเสง ชื่ออากง
เอาเอาเอา อะแล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะคุณแม่ อ๋อตรงนี้เหรอ
คุณแม่คะร้านคุณแม่เนี่ยที่เด็ดของร้านแม่คืออะไรคะ?

อันนี้คือมีทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเลย

นูที่เวลามาแล้วเขาชอบสั่งกันเนี่ยครับ

ไม่ผมว่ากินได้สามสี่คนเลยนะ

รีบขอเข้าไปล้วงเคล็ดลับกันเลยนะครับเนี่ย
แต่ก่อนอื่นต้องให้แม่เพิ่ม
ไปเตรียมวัตถุดิบในการตุ๋นเนื้อกันก่อนล่ะครับ
ระหว่างนี้เราขอไปกันที่อีกหนึ่งร้านขายดีที่
กำลังเป็นกระแสแห่งเมืองนนทบุรีนั่นก็คือร้านทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนน
ตั้งอยู่ใกล้ใกล้กับหอนาฬิกาท่าน้ำนนนั่นเองล่ะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาขายดิบขายดี
ขนาดที่ว่าแค่ชั่วโมงเดียวก็หมดเกลี้ยงเลยล่ะครับ ซึ่งพอเรามาถึงก็เห็นว่ากำลังทอดกันมือเป็นระวิงกันเลยล่ะครับ
แบบนี้ต้องขอเข้าไปคุยกับน้องโอ๊ตเจ้าของร้านกันสักหน่อยดีกว่าครับว่ามีอะไรขายบ้าง อ่าที่ร้านจะมีของทะเลทอดทั้งหมดสี่อย่างครับ
จะมีปลาหมึกครับตัวละ แปดสิบ หอยไม้ละ สิบ บาท กุ้งตัวละ สิบ บาท แล้วก็ปลาไข่ตัวละ สิบ บาทครับ
ปลาหมึกขายดีที่สุดครับ แต่เห็นคนรุมซื้อกันเยอะขนาดนี้เนี่ยยอดขายดีขนาดไหนกันล่ะครับ
เราจะได้เป็นตัวครับกุ้งสิบโลครับปลาไข่สิบโล ปลาหมึกวันละร้อยกว่าตัวหอยจะใช้สองโลต่อวัน
ของทุกอย่างอะพันกว่าตัวครับ และนี่แหละครับทีเด็ดของที่ร้านนั่นก็คือปลาหมึกทอดไซส์บิ๊กแบบนี้โอ้โห น่ากินน่ากิน
แบบนี้ใช้แป้งอะไรในการทอดล่ะครับเนี่ย เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปเลยครับ ทางร้านจะมีปรุงนิดหน่อย
แล้วเทคนิคการทอดต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ เทคนิคการทอดอะพี่มันแล้วแต่บุคคลอ่า
อย่างร้านผมเนี่ยเขาทอดกันจนชินแล้วอะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทอดมายังไงให้ไม่ได้แบบนี้
แต่มันเป็นความเคยชินของแต่ละคนว่าน้ำมันร้อนขนาดนี้ต้องใส่เท่านี้นะสีประมาณนี้ต้องขึ้นได้แล้วนะ
อะไรประมาณเนี้ยพี่ แม่เรียกว่าต้องใช้ความชำนาญมากจริงๆเลยนะครับ
ถึงจะกะเรื่องความร้อนของน้ำมันและเวลาในการทอดได้เพื่อให้ได้ของทะเลทอดที่กรอบกรอบ
ถูกใจลูกค้าออกมาแบบนี้แล้วร้านทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนแห่งนี้เริ่มต้นขึ้นได้ยังไงล่ะครับ
แม่เป็นคนขายตั้งแต่แรกแม่ออกมาจากงานประจำที่เขาทำอยู่
ก็เป็นลูกจ้างเขาอะครับ แล้วก็ออกมาขายของทอด
ถ้านับรวมรุ่นแม่ด้วยเนี่ยอ่าเป็นสิบปีพี่แต่แม่ไม่ได้ขายตรงนี้
ตรงเนี้ยเพิ่งมาตั้งได้ประมาณไม่ถึงปีครับ แต่ปกติจะขายอยู่ข้างนอกครับ
แต่เห็นว่าเรียนจบทางด้านนิเทศศาสตร์มาแล้วทำไมถึงมาขายของได้ล่ะครับเนี่ย
ผมเคยสมัครงานแล้วก็ ใช่ผมเคยทำงานทางด้านนิเทศมาด้วยแหละ
แล้วทีนี้ก็โควิด ก็เลยอยู่บ้าน ขายของช่วยพี่สาวขายของเลยก็
เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ครับด้วยความที่บ้านผมอะเป็นเขาขายของมาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วมั้งพี่
ผมไม่อายอยู่แล้วอะ มันอยู่ในสายเลือดมั้งพี่ถ้าจะพูดคำนี้ก็ได้
ก็เลยขายมาเรื่อยๆมันก็เป็นความชอบด้วยแหละ
ผมก็ชอบขายของตั้งแต่เด็กแล้วก็ตอนเรียนอยู่จุกจุกจิกจิกผมก็ขายอย่างเงี้ยครับ
แล้วจุดไหนที่ทำให้มีชื่อเสียงและขายดีขึ้นมาได้ล่ะครับ จากที่พี่สาวเข้ามาขายต่อแทนแม่เนี่ยครับ
ช่วงนั้นโควิดก็เลยลองขายออนไลน์ดู ผมก็ดังมาจากเพจคนนนท์ครับ
มีพี่ๆแฟนเพจอื่นๆมาขอถ่ายเรื่อยๆมาแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ยังไงให้น้องโอ๊ตช่วยฝากข้อคิดในการสร้างอาชีพไว้หน่อยครับ ถ้าเราตั้งใจทำอะไรนะครับ
ก็มันก็จะสำเร็จครับขอแค่ตั้งใจมุ่งมั่น ทำในสิ่งที่เราถนัด
ตั้งใจลองศึกษาด้วยตัวเองก่อนว่าตัวเองถนัดอะไรสักวันพี่ก็จะสำเร็จเองครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวัยรุ่นสร้างตัวที่ไม่อายทำกินจริงเลยนะครับ
แต่ช่วงหน้าเรายังมีเคล็ดลับการตุ๋นเนื้อสูตรเด็ดของร้านเฮ้งชุนเสงรออยู่จะเป็นยังไง
ห้ามพลาดเลยนะครับเศรษฐีป้ายแดงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วครับ
เพียงกดไลค์และแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แล้วแสดงความคิดเห็น แนะนำร้านเด็ดในดวงใจ
ที่อยากให้เราไปถ่ายทำพร้อมใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แชร์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ
วันนี้ถือว่าคุณแม่เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆครับ
แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แม่คาใจ

ม้าจะได้ออกทีวีแล้วนะ

เหล้าเสพยาเล่นเกม

มีสังคมเดิมๆอย่างเงี้ยอ่า
จากเสพเฉยๆถึงขั้น
เป็น ผู้ค้าแล้วเหรอ ก็ ไปทำยา

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านเฮ้งชุนเสง
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะมาล้วงเคล็ดลับการตุ๋นเนื้อ
ให้ได้เนื้อที่เปื่อยและนุ่มกันแล้วล่ะครับ

น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา อันนี้น้ำปลา
ครับเนี่ย ใช่น้ำเปล่าๆมีน้ำตาลมีซอส
มีน้ำปลาคาแก่อะ กี่นาทีครับ

นี่กระเพาะนะครับ อ๋อเนี่ย ครับ อ๋อคือ ค่ะ เบาๆ นะ เดี๋ยวกระเด็นใส่ ใส่ นี้เลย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

นี่ไส้นะคะ

ส่วนมากจะคาวคาวแบบคาวเลย
แต่ที่นี่คือแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยทุกคน
แล้วก็มีความแบบว่าไม่ได้ละลายในปากนะ

แล้วกระเทียมของแม่คือแบบว่า มันเป็นกระเทียมไทย
กระเทียมที่แม่เจียวเองแล้วคือแบบ

ทำในแป๊บเดียวแบบนี้นะ
ให้มันเด้ง เนื้อน่องลายนะครับ อืมอร่อยไม่เหนียวไม่คาว
จริงตอนลวกน่องลายก็อยู่ที่ใครชอบแบบไหนว่าสุกมากสุกน้อยแล้วแต่ใจ
อร่อยขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไม
ถึงได้ขายดิบขายดีจนลูกค้ายอมรอคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ซึ่งพออิ่มท้องแล้วเราก็มาคุยเรื่องของเส้นทางชีวิตของแม่เพิ่มกันบ้าง
เพราะกว่าที่แม่เพิ่มจะมาเป็นเจ้าของร้านเฮงชุนเสงแบบทุกวันนี้ได้
ก็เริ่มจากการเป็นสะพ้ายของตระกูลเฮ้งนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งตระกูลนี้เนี่ยเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอยู่แล้ว
สมัยก่อนแม่เพิ่มก็คอยช่วยงานที่ร้านเก็บกวาดล้างจานเตรียมของ
จนในที่สุดก็ออกมาเปิดร้านเป็นของตัวเอง
แต่ว่าเส้นทางทำมาหากินไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ
เพราะแม่เพิ่มต้องเซ้งที่ในการเปิดร้านทำให้ต้องเป็นหนี้หลักแสน
แล้วอะไรทำให้แม่เพิ่มมีอย่างทุกวันนี้ได้ล่ะครับ
ตอนนั้นเซ้งกี่บาทครับ

เยอะยุคนั้นไม่รู้ กี่ล้านเลย ใช่มีความกังวลไหมว่าฉันจะขายพอกับรายจ่ายไหม
มีมีลูกแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นของเราแล้วอะเรา ดีใจ ค่ะ

เก็บร้านเที่ยงคืนนอนนอนตีสองก็ตื่นตีห้า

นอนวันละสามชั่วโมง เป็นปีเลย ใช่

กี่ปีแม่ที่เราใช้หนี้หมด

ดีใจที่ว่าได้ขายของด้วย

โด่งดังมาแบบว่าเจ็ดสิบปี ครับ
แต่มายุคแม่ก็คือประมาณ สี่สิบ ปี
วันนี้ถือว่าคุณแม่เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ
แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แม่คาใจ

ตอนนั้น

พ่อเก้าสิบหก พ่อแข็งแรงพ่อแข็งแรง

คุณแม่ของแม่เพิ่มเนี่ยเสียด้วยโรคมะเร็ง
แล้วก็โชคชะตาก็เล่นตลกอีก

สามีคุณแม่เพิ่มก็คือคุณพ่อวิชา

เสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองคือเดือนธันวานะคะ

เป็นมะเร็งมะเร็งตับลูก

ก็คือดื่มฉลองเสร็จแล้วก็
พอวันรุ่งตอนเช้าก็ปวดท้องมาก
หมอก็บอกคุณลุง
คุณลุงอยู่มาได้ไงตั้งกี่ปีเนี่ย

หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้

มีเม็ดหนึ่งถ้าถ้าคิดเป็นเม็ดก็เม็ดละพันหก
แต่ป๊าเพิ่งป๊าเพิ่งกินได้สี่เม็ด

ก็เลยบอกว่าพาเข้าพาเข้าครั้งสุดท้าย

ก็ให้ไปไปไปตาม ใช่ ดวงชะตาของป๊าเนอะ

รายการเราติดต่อมาว่าจะมาถ่ายที่นี่

แล้วป๊าก็บอกกับพยาบาลด้วยว่า
เนี่ยเดี๋ยวร้านผมจะมีรายการนี้มาถ่ายอีกแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เขาบอกเปิดดูสิ

อะ แม่แล้ว ถ้า ป๊าดูอยู่อย่างเงี้ย ป้าเป็นคน ใจดี
ตอนนี้แม่อยากจะบอกอะไรป๊าไหม

ป๊าเคยสั่ง เสียอะไรกับแม่ไหมก่อนที่จะเสียไป?

แต่ถ้าม้าไปก่อนเขาอยู่ไม่ได้
นะคะยังไงก็ขอให้แม่แบบ

เข้มแข็งอยู่แล้วเป็นผู้หญิงเก่งอยู่แล้ว นะ ที่ ใช่ เก่งอยู่ แล้วอะ

แล้วก็วันนี้ร้านแม่น่ะปังอยู่แล้ว

ร้านคุณแม่อยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงค่ะ
ก็ร้านก็อยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลการท่าเรือ

เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มวันธรรมดา
แต่ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
สามารถสั่ง Grab LINE MAN ได้ ไลน์แมน ได้
เดี๋ยวมาหมดเลย

วันนี้เดี๋ยวให้แม่ฐานะเป็นผู้หญิงแกร่งนะฮะ

ก็ตอนแรกอย่าไปหวังกำไรขอให้ขายได้ก่อนกำไร
น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร ลูกค้ากินอร่อยเราก็ดีใจ ค่ะ อ่า วันนี้ต้องบอกเลยว่าคุยกับคุณแม่แล้วได้พลังบวก
เรียกว่าเข้มข้นจริงเลยนะครับสำหรับเส้นทางชีวิตของแม่เพิ่มแห่งร้านเฮ้งชุนเสง
แต่จบจากเรื่องเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเราก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาที่บุฟเฟ่อาหารทะเลกันบ้าง
ซึ่งที่นี่เนี่ยอัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมแถมยังได้อิ่มจุกในราคาเพียงสามสิบสองบาท
จะเป็นร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
อิ่มจุกสามสิบสองบาทกลับมาแล้วจ้า คุณผู้ชมค่ะวันนี้ใบตองพามาอยู่ที่ร้านนี้เลยนะคะ
อีแรดบุฟเฟ่ทะเลเผาและหมึกซาซิมิ ร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านปิ้งย่างน้องใหม่
มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยและบอกเลยว่าของทะเลของเขาที่นี่สดใหม่แบบวันต่อวัน
และสำหรับวันนี้นะคะบุฟเฟ่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบไม่จำกัด สอง ชั่วโมงเต็มๆ
คุณจะจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น กติกาเป็นยังไงไปดูค่ะ
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุก สามสิบสอง บาท
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แค่แดนหูบอกเลยว่าอาหารที่นี่เขาเยอะมากนะคะ
มีทั้งบุฟเฟ่ทะเลเผารวมไปถึงปิ้งย่าง แล้วก็มีพวกซาซิมิด้วย นี่มาดูไฮไลท์ของเรา นี่คือ
ปลาซาซิมินะคะ มีทั้งปลาเก๋าเพลิง มีทั้งแซลมอนทูน่าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นกุ้งหมึกหอยมีหมด
ปูดองเอยกุ้งดองเอย

ปลาเก๋ามีความหนึบๆเด้งๆด้วยนะแล่มากำลังดี
มาดูที่เมนูหอยเชลล์อบชีสนะคะ
ฟินมากที่นี่คือเขาใส่ชีสมันแน่น
แล้วหอยสดมากจะมีความหวานของหอยแล้วความเค็มๆมันๆ

มาปลากระพงทอดน้ำปลาดีกว่า
ปลาเขาสดเนื้อแน่นตัวใหญ่

มาต่อกันที่ปูผัดผงกะหรี่

ปูเนื้อเยอะด้วยนะตัวโตอยู่
มาต่อกันที่ปูดองเจ้าเพื่อนยา
เนื้อปูเยอะมาก
ปูดองรสชาติดีมากเขาจะมีความแบบหวานเค็มแล้วสดกำลังดี
และเมนูอิ่มจุกของเราในวันนี้ก็คือบุฟเฟ่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ
ใครอยากอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้นะคะ
โทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมเลยนะคะพร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ถ่ายค่ะ
ตอนนี้นะคะสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอของคุณแล้ว
รีบๆเซลฟี่ภาพของคุณเองได้เลยนะคะ
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ถ่ายค่ะ โพสค่ะ แคปเลยค่ะ สิบ
ท่านที่โดนใจทีมงานรับไปเลยบุฟเฟ่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ให้คุณจ่ายเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นนะคะ
และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆรวมไปถึงกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
และสำหรับใครที่อยากมาอิ่มอร่อยจุกแบบใบตองแบบนี้แวะกันมาได้เลยนะคะ
เปิดตั้งแต่เที่ยงปิดสี่ทุ่มเลยค่ะ

และตอนนี้กลับไปติดตามความสนุกกับรายการเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ
ได้อิ่มจุกกันไปขนาดนี้คุ้มสุดสุดไปเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมแต่เท่านี้ยังไม่พอ
เราขอไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของร้านขายดีที่เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวจากการขายแหนมหมูทอดในตลาดนัด
ซึ่งจะเป็นร้านไหนให้น้องใบตองพากันไปเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาทุกคนบุกมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ตลาดหน้าเซียรังสิตค่ะ
วันนี้ใบตองจะพาไปดูร้านนี้ค่ะร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสด
เขาบอกว่าทอดขายวันหนึ่งเนี่ย หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะ และรายได้ตกวันละ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนว่าหลักแสนต่อเดือนนะคะ
ที่พามาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้ค่ะเจ้าของเนี่ยเขาเป็นเด็กแว้นกลับใจมาก่อน
และร้านนี้เรียกได้ว่าเป็นสูตรแม่พารวยเลยนะคะการที่เขาจะมาเป็นพ่อค้าแบบนี้แล้วมียอดขายถล่มทลายทอดกันแบบไม่ทันขนาดนี้
เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงตามไปเลย
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้บุกมาตลาดเซียรังสิตกับร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสด
ที่เขาขายแหนมหมูทอดแบบหลากหลายมีทั้งหมูกระเทียมสามชั้นแหนมสันคอหมูแหนมซี่โครงหมูแหนมเอ็นข้อไก่แหนม แม่
ขายกันแบบทอดไม่ทันเลยล่ะครับโดยเป็นสูตรแม่พารวยจากแม่นิดส่งต่อมาให้ลูกชายที่เป็นเจ้าของร้านนั่นก็คือพี่กันคนนี้นี่แหละครับ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกันเลยครับ แม่นิดหมูแหนมทอดสดอุ้ย สวัสดีค่ะ ครับผม ครับผม
จะคุยอะไรใจเย็นวางมีดก่อนก็ได้พี่
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ แล้วอันนี้อะอันนี้อะไรอะ สับสามชั้นครับผม
กระเทียม กระเทียม อันนี้ทอดไว้แถม แถม อ่าแล้วแล้วพริกอันนี้แถมหรืออะไรคะ
ทอดอยู่นี่หอมมากหนูขอชิมหน่อยได้ไหม อะโอ้โหดูความฉ่ำของสามชั้นก่อน ได้ครับผม
โอ้ร้อน โอ้มันต้องคุยกันยาววันเนี้ยไม่แปลกใจว่าทำไมขายดี
แต่วันนี้หนูมาทั้งทีขอเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับสักเมนูได้ไหม
นูที่ขายดีที่สุดเลยซี่โครงหมูแหนม
ได้ครับผม เดี๋ยวหนูเตรียมถุงมือรอไปลุย
น้องใบตองเล่นไปขอเปิดสูตรลับการทำซี่โครงหมูแหนมกันแบบนี้เลยล่ะครับ
ซึ่งพี่กันก็ใจดีใจดียอมบอกกันแบบหมดเปลือก
แต่ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงช่วงหน้าเดี๋ยวได้รู้กันอดใจรอสักครู่เดียวครับ
โดนจับไปทั้งหมดกี่ครั้งก่อนที่จะมาเกมใหญ่อะ
หลายอยู่นะสามสี่ครั้ง สามปีแปดเดือน หรอ
เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วเขาก็ลามไปเป็นมะเร็งเงี้ย
เรามารู้ทีเป็นระยะสุดท้ายแล้วอะคำว่าช้าสายไปนี่มันโกง
มันมีจริงนะพี่อยากออกมาทำดีให้แม่เห็นเนี่ย
เรายังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ในช่วงที่เศรษฐกิจขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้
หลายคนก็คงจะมองหาเครื่องยึดเหนียวเพื่อเพิ่มความมั่นใจ

วันนี้สินแสชัยก็เลยขออาสาพาไปที่อีกหนึ่งสารเจ้า
ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือ
สารเจ้ากวนอูคลองศาล

ในชุมชนสมเด็จย่าย่านคลองศาลฝั่งธนบุรี
ที่นี่เนี่ยเขามีอายุมากกว่าสองร้อยแปดสิบเจ็ดปีเลยนะครับ
ถือเป็นสารเจ้ากวนอูที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนตามสินแสชัยไปกันเลยครับ
ใครที่จะมาที่ศาลเจ้ากวนอูอันโบราณแห่งนี้นะครับ
ให้มาขอพรได้แต่อย่าบนบานสารกล่าว
เหตุผลที่ไม่ให้บนบานเพราะท่านเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์
ที่ตั้งใจให้พรอยู่แล้วใครมาขอท่านให้หมดไม่ต้อ

เช่นใครที่เดือดร้อนในการขายที่ดินไม่ได้
หรือที่ดินที่มีปัญหาใครที่เป็นข้าราชการก็ดี
ก็จะมาขอพรการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้ประเกิดความประสบความสำเร็จ
อยากเชิญชวนท่านผู้ชม มาไหว้ตามสิงแสชัย
รับรองเฮงปังรวยแน่นอนครับ
ซึ่งอย่างที่สินแสชัยบอกเอาไว้ว่าสารเจ้ากวนอูแห่งนี้เนี่ย
ขึ้นชื่อเรื่องของการค้าขายที่ดิน
วิธีการไหว้ก็เลยจะพิเศษขึ้นมานิดหน่อยนั่นเองล่ะครับ
แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะครับสินแสชัย
การขอพรเราจะต้องเอาตัวเอกสารที่ดินที่เป็นตัวสำเนานะครับ
มาขอพรจากท่านเขียนชื่อนามสกุลจริงแล้วก็มาเหน็บนะครับ
เราก็จะมาขออำนาจบารมีจากองค์มหาเทพเจ้าพ่อกวนอูของเรานะครับ
มือขวาจับที่กระบี่ของท่าน
มือซ้ายจับที่ง้าวของท่าน
ตาของผู้อธิษฐานนะครับ
มองตาของท่านองค์มหาเทพแล้วอธิษฐาน
อธิษฐานเสร็จแล้วเราก็จะมาคุกเข่าลงนะครับ
มือขวาของผู้อธิษฐานจะต้องจับที่เท้าขององค์มหาเทพนะครับ
มือซ้ายมาจับที่เท้าของท่านอีกด้านหนึ่งแล้วอธิษฐาน
เอาศีรษะแตะไปที่ตัวมังกรนะฮะอธิษฐาน
ก็ขอให้เกิดความสำเร็จนะครับ ทุกประการ
แต่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องที่ดินเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
เรื่องของการค้าขายอื่นหรือแม้แต่เรื่องของการเรียน
รับราชการก็ขอพรได้เช่นกันครับ
พิธีนะครับก็คือหนึ่งคุกเข่าลงไป
มือขวาของเราจับเท้าซ้ายขององค์มหาเทพ
มือซ้ายของเราจับขาขวาแล้วอธิษฐานจิต
เอาศีรษะของเราแตะที่องค์มังกรในเข็มขัดของท่านและอธิษฐาน
เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วกราบท่านสามที
การที่จะมาขอพรแล้วให้สำเร็จเร็วขึ้น
เราก็ต้องมากราบอธิษฐานต่อเทพเจ้าม้า
เราก็ต้องเอาผักกาวคำอธิษฐาน
ธิษฐานเสร็จเราก็วางผักบุ้งลง
แล้วมาสั่นกระดิ่งที่คอม้านะครับ
ม้ามีสองตัว เราก็สั่นทั้งสองข้างเลย ให้เสียงดังอย่างนี้นะครับ
กราบทีเดียวนะครับ
ให้เกิดความสำเร็จทุกประการด้วยเทิน

ได้รู้วิธีการไหว้เจ้าพ่อกวนอู
เพื่อเพิ่มความมั่นใจทั้งเรื่องของที่ดิน
และการค้าขายต่างกันไปแล้ว
ตอนนี้เราก็ขอกลับไปที่ร้านแม่นิด

เพราะได้เวลาเปิดขั้นตอนสำคัญ
คือการหมักซี่โครงหมูแหนมจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ เริ่มจากการที่เราใช้หมูส่วนไหนก่อนคะ
อ๋อ งั้นเริ่มเลยเราจะต้องใส่อะไรก่อนหลังยังไง

ใส่ผงวิเศษสูตรเฉพาะของทางร้านเราลงไป

อร่อยมากใส่มากอร่อยน้อยใส่น้อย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

แบบสุดฟินกับเมนูต่างของร้านแม่นิดแหนมหมูสดกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่กันลูกกระตันอยู่
ที่ยอมเปิดเผยบทเรียนในชีวิตที่อดีตเนี่ยครับเคยติดคุกถึงสี่รอบ
เพราะตกเป็นธาตุของยาเสพติดแล้วอะไรทำให้กลับใจจนมีทุกวันนี้ได้ล่ะ

กว่าที่จะมาเป็นร้านขายขายดิบขายดีขนาดนี้

ไม่รู้ว่าจะมาถึงวันนี้ได้หรือเปล่าเลยใช่ไหมตอนนั้นอะ ครับ
ชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วเรามาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง

ค่ะ กี่ขวบตอนนั้นอายุเท่าไหร่ สิบแปดสิบเก้า

สุ่มตรวจอะไรเงี้ย อ่าเขามาสุ่มตรวจ

บำบัดเสร็จแล้วเราเลิกเลยไหม

เราก็ยังใช้ชีวิต เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กินเหล้าเสพยาเล่นเกม

มีสังคมเดิมๆ
เงี้ยอ่า ไปวนมาจากเสพเฉย
ถึงขั้นเป็นผู้ค้าเลยเหรอ?

ค่ะ

ทำไมเราถึงเข้าสู่วังวนนั้นได้

นั้นมีอันนี้อยากมีอันนั้นอยากมีนี้เราไม่มีเนอะ.

ก็ที่นี่แหละที่เชียร์เนี่ย

เราก็ไปมั่วสุมตามเพื่อนฝูงของเรา
แต่ตอนนั้นรู้ใช่ไหมว่ามันผิดกฎหมาย แต่ไม่ได้คิดอะไร ก็รู้ วงจรสังคมมันตอนนั้นมันยุคนั้นมัน

แหละผมทำไป จนมีแบบว่า
มีรถมีอะไรแบบที่เขามีกัน

ขับ บี เอ็ม อะไรเงี้ยเออ เราก็ มี โห ก็คือ

ขายยาจนมีเงินเก็บอะ
ก็คือแบบว่ารับโทรศัพท์ทีก็ได้หมื่นนึงเนี้ย
ก็คือเข้าสู่วงจรของผู้ค้าอย่างเต็มตัว

อย่างรับเงินทีได้หมื่นนึงวันหนึ่งเนี่ย

มีทรัพย์สินอะไรบ้างนะตอนนี้

มีรถอะไรอย่างเงี้ยรถซิ่งอะไรของเรา

ก็เกมจังหวะมันน้ำท่วม

โดนจับไปทั้งหมดกี่ครั้งก่อนที่จะมาเกมใหญ่อะ

สี่ครั้ง หรอสามสี่ครั้งแล้วเราก็เข้าคุกไหม

ติดคุกไปออกมาก็ทำต่อ ใช่ ออกมาเสร็จ

ติดคุกเข้าออกเข้าออกมาสามรอบ
จนมาถึงรอบที่ปี ห้าสี่นี่แหละ ห้าสี่ ห้าแปด

ผม สาม โดนโทษไปเท่าไหร่ตอนนั้น

อันนั้นคือโดนเป็นผู้ค้าเลยเหรอ

ออกมาทีนี้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือยัง

ไปนอนคิดนะว่ามันเสียเวลา
แม่มาตลอดแม่ส่งทุกเดือนทุกเดือนทุก
รู้ไหมว่าตอนนั้นแม่แบบเสียน้ำตาให้เราด้วย โอ้
เราก็กัดฟันแล้วออกไปรอบนี้จะทำดีไง
ก็นอนคิดอยู่ว่าออกไปกูก็ต้องไม่เอาแล้วแหละแบบนี้
เคยร้องไห้แบบตอนที่อยู่ในคุกไหม

คนเราเนอะ อยู่ในคุกมันก็อยู่กับความคิดอะ

ใช่ ก็มีแอบเหงาบ้างร้องไห้บ้าง
ก็เลยคิดว่าเราควรจะทำยังไงให้ให้แม่เราไม่เสียน้ำตาอีก ใช่

วันที่ได้อิสรภาพออกมาทำยังไง?
กราบแม่บอกว่าเออบอกผมจะทำดีนะแม่
อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เออมาช่วยแม่ทำนี่
ผมก็รับเป็นลูกจ้างแม่ก่อนตอนแรก

เขาขายงานอีเวนต์ ในในกรุงเทพ อ๋ อ

ใช่ก็พาแฟนมาช่วยทำช่วยขายกัน
ก็คือมาช่วยคุณแม่เป็นลูกจ้างคุณแม่ทำหมูแหนมทอดนี่แหละ
คือคุณแม่ทำอยู่แล้วสูตรของคุณแม่เลย

และจุดไหนที่เราตัดสินใจว่าเราจะมาเปิดร้านขายเอง
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ่ามา
ผมก็เลยมาจองที่ทำเอง

ขายกี่กิโลเตรียมของมาแค่ไหน
ก็ปกตินะว่าอย่างกันห้าโลสิบโลอย่างเงี้ย อ่า
แต่จริงคือมีลูกค้าที่รู้อยู่แล้วบ้างจากคุณแม่

ก็ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต
ที่ทำให้พี่กันคิดได้แล้วกลับตัวกลับใจ
เพื่อหวังว่าเมื่อได้รับอิสรภาพอีกครั้ง

ด้วยอาชีพที่แม่เคยสร้างมา
นั่นก็คือพ่อค้าแหนมท่อ
เรียกว่าชีวิตใหม่กำลังจะไปได้ดี
แต่ก็กลับมาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง

จนทำให้พี่กันต้องพาแม่ส่งโรงพยาบาล เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วเขาก็
ไปเป็นมะเร็งเงี้ยแล้วมารู้ทีเป็นระยะสุดท้ายแล้วอะอยู่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตเนี่ยให้แฟนมาเฝ้าร้านกับลูกน้องเราก็ไปเฝ้าแม่จน เสีย ชีวิต กันปีนึงคำว่าช้าสาย ค่ะนาน นาน แค่ไหน
ไฟนี่มันโอ้มันมีจริงนะพี่อยากออกมาทำดีให้แม่เห็นเนี่ย แต่แบบว่าออกมาได้ปีกว่าอย่างเงี้ย แม่ก็มาเสียอย่างเงี้ย จุดที่เรากำลังจะตั้งตัวได้
อยากให้คุณแม่ภูมิใจในตัวเราบ้าง
แต่แม่ก็ได้เห็นความสำเร็จของลูก

แต่จริงมันไม่มีคำว่าช้าเกินไป

และหนูว่าวันนี้แม่นิดภูมิใจในตัวพี่กันแล้ว
ที่พี่กันมีอาชีพจากการที่คุณแม่มอบให้

แต่ตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นพ่อคนแล้วเนี่ย
แง่คิดหรือมุมมองอะไรที่อยากจะสอนลูก
ส่งต่อให้คุณผู้ชมที่ดูในฐานะที่ตัวเองเป็นพ่อ

มันไม่มีคำว่าสายไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่

อยู่ไหนคะลูกสาวอยู่ไหนคะ

น้องกรีนมีอะไรจะบอกคุณพ่อไหม?

โอ้ย

ผมอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงพี่
เขาบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่แบบเราอยากจะใช้ชีวิตยาวเพื่อคนคนหนึ่ง
ใช่จริงพี่อันนี้เรื่องจริง
มันทำให้เราหยุดคิดเลยแบบว่าเอ้ย นับหนึ่ง สองสามอืม
ทีนี้ให้พูดถึงพี่กันในมุมมองที่ตอนนี้เราเป็นแบบว่าพ่อค้าแล้ว
อยากจะแบบว่าทำยังไงให้ขายดีให้ลูกค้าติดร้านเราเยอะ
ซื่อสัตว์กับลูกค้านะใช้ของวัตถุดิบที่โอเค
วัตถุดิบที่ดี ซื่อสัตย์และซื่อตรง แล้วก็ซื่อตรง
นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ร้านของพี่กันเนี่ยขายดี
แล้วมีลูกค้าติดอกติดใจยาวนานและสำคัญกว่านั้นคืออร่อยด้วย
ฝากร้านหน่อยค่ะอยู่ที่ไหนขายกี่โมงปิดกี่โมง
ก็อยู่เซียรังสิตครับผม ขายประมาณบ่ายสองบ่ายสามถึงสามทุ่มครับ ค่ะ อ่า
ได้ทุกวันเลยนะ หยุดมีวันหยุดไหม ทุกวันครับผมหยุดวันอังคาร
วันนี้ขอบคุณพี่กันนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตเนาะ
ขอบคุณน้องดีมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาม อะอะสายสายไหล
พี่กันบอกว่าพี่กันจะพร้อมเปิดสูตรการหมักที่นี่ที่แรก
ครับ เพราะว่าน้องใบตองคนสวยคนนี้ ถ้าไม่ใช่หนูพี่กันจะไม่เปิดที่ไหน ครับ
ครับผม อย่าให้หนูเห็นนะ